เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีอุกอาจค่ะ
ตาฆ่าหลาน คุณตาวัย หกสิบเอ็ด ปีนะคะ
เขามีแบบความรู้สึกว่าอดทนไม่ไหวกับพฤติกรรมหลานชายสายดื่ม
วันไหนกินเหล้าเนี่ยโอ้โหนิสัยไม่ดีอาละวาดโวยวาย
แต่ถ้าวันไหนไม่ดื่มเกิดเป็นคนดีค่ะ
ล่าสุดมาถึงวันดวงดับของหลานชายนะคะ
เมาแล้วก็อาละวาดอีกตามเคยสุดท้ายคุณตาใช้อิโต้ฟันคอตายคาที่
ต้นสายปลายเหตุเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้น
ติดตามจากเจาะลึกประเด็นร้อนรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ฤทธิ์สุรานำพาความตายมาให้อีกจนได้
นี่คือสภาพศพกริตานนท์เพียงตาวัย ยี่สิบสาม ปี
ที่ถูกคมมีดอิโต้บั่นคอหวิดขาด
นอนตายกลายเป็นศพหมกบ้านพัก
คนร้ายไม่ใช่ใครที่ไหนคือนายสำรวยเพียงตาวัยหกสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นคุณตาแท้ที่ลงมือฆ่าหลานจนตาย
สยองตอนค่ำวันที่ยี่สิบมีนาคม
ตำรวจสภ.เฝ้าไร่จังหวัดหนองคายรุดไปตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุ
บ้านหนองควายตำบลบางหลวงที่กลายเป็นสุสานฝังร่างกฤตานนท์
เขานอนตายจมกองเลือดกองใหญ่
ภายในบ้านมีร่องรอยการต่อสู้
ข้าวของกระจัดกระจายตำรวจจึงทำบันทึกไว้
ตาสำรวยไม่ได้หลบหนีไปไหน
รอมอบตัวพร้อมกับมีดอิโต้เล่มเขื่องจึงคุมตัวไว้
สำรวยบอกเขาเป็นตาแท้เลี้ยงผู้ตายมากับมือ
ก่อนเกิดเหตุหลานชายเมาสุราอย่างหนัก
ตนพยายามห้ามปลามแต่หลานกลับท้าทาย

ห่วงนั้นจึงคว้ามีดอิโต้มาฟันเพื่อป้องกันตัว
ฟันฉับเข้าที่คอจนหลานล้มฟุบ
ยอมรับเหลืออดกับหลานคนนี้มานานแล้ว
ญาติตั้งศพกริตานนท์ด้วยความเศร้า
มีคนในบ้านและเพื่อนบ้านร่วมแสดงความไว้อาลัย
บัวจันเมียคนก่อเหตุและมีศักดิ์เป็นยาย
บอกปกติหลานชายเป็นคนจิตใจดี
แต่พอเล่าเข้าปากกลับกลายเป็นน้ำเปลี่ยนนิสัย
เป็นคนขี้โวยวายอลวาดทันที
ทุบทำลายข้าวของในบ้านประตูตู้กระจก
ทุบแตกไม่เหลือชิ้นดี
ก่อนเกิดเหตุหลานเอามอเตอร์ไซค์ไปขี่แล้วรถล้ม
พอกลับมาบ้านก็ทะเลาะขอเงินตา หนึ่งพันแปดร้อย บาท
บอกจะเอาไปซ่อมรถแต่ตาไม่มีให้
หลานชายจึงโมโหด่าทอพร้อมขู่จะเผาบ้าน
ฆ่ายกครัวจนกระทั่งเกิดเหตุสยองขึ้น
โมโหเขาก็เลย เดินใส่เลยตาเดินใส่เขาก็มาเลยมาเลย

ตาเขาตาเขาอดไม่ได้ ป้องกันตัวเอง

ไม่เขาไม่เคยทำร้าย เมื่อก่อนโมโหร้าย
เขาขู่เราตลอดเลย ขู่ว่า
ถ้าถ้าไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการ
เขาจะฆ่าให้หมดเขาก็ว่าจะเผาบ้านด้วย
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตาย
สรุปสำนวนส่งฟ้องตั้งวงเงินประกันไว้สี่แสนบาท
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชาวบ้านต่างเห็นใจสองตายาย
เพราะรู้ว่าที่ผ่านมาปัญหาคืออะไร
แต่เมื่อฆ่าคนตายคนเป็นตาก็ต้องยอมรับโทษทันที่ทำลงไป
ส่วนจะมีเจตนาหรือไม่กระบวนการยุติธรรมจะตัดสิน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน